มีเรื่องร้อนจริงนะคะเป็นเรื่องความรักที่มันดุ
เนี่ยผมดิฉันเนี่ยทำแทบจะไม่ทัน
เพราะมัวแต่รีบแต่งหน้าทำผมเพราะอะไรว่าเมื่อคืนนอนดึกเผือกกันจนดึกเลยนะคะ
เรียกได้ว่าโซเชียลเนี่ยสนั่นวงการกันเลยทีเดียว
แต่ว่ามันโดนขุดโดนซ้อโดนหากันว่าเฮ้ยเจ้าสาวที่เห็นเนี่ยไม่ใช่คนนี้หรือเปล่า

โซเชียลเนี่ยเขาจะเห็นคุณหน้าคุณตากับอีกคนนึง
มาค่ะเดี๋ยวเราจะไล่เรียงเหตุการณ์แบบกระชับฉับไวเลยนะคะ
เริ่มจากเมื่อช่วงเช้าของวันเสาร์มีภาพหลุดเล็ดรอดออกมาว่าป๊อปปองกูลเข้าพิธีวิวากับแฟนสาวแบบเงียบๆที่จังหวัดนครนายกเชิญแขกแค่แปดสิบคน
แม้แต่เพื่อนดาราก็ไม่ได้มาคุณ ไม่ทันข้ามวันชาวเน็ตเขาตั้งข้อสังเกตว่าเจ้าสาวของพี่ป๊อปเนี่ยทำไมไม่เหมือนกับแฟนสาวที่เคยร่วมหุ้นลงขันทำร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน ค่ะ อืม
ทีนี้แหละค่ะมหากราบของการขุดภาพก็เริ่มขึ้น
กุมภาวันวาเลนไทยพี่ป๊อปยังไปฉลองกับแฟนสาวคนนี้แหละค่ะ

ได้ข่าวมาว่าคบกันสิบปีนะคุณเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เพิ่งจะไปฉลองวันเกิดของคุณโบ
ไปแค่วันเดียวพี่ป๊อปโผล่ไปเป็นเจ้าบ่าวในงานแต่งที่นครนายกกับเจ้าสาวอีกคนที่ชื่อปลา
หนักกว่านั้นก็คือมีคนยืนยันว่า

ฟังนะคุณคุณปลาเนี่ยสิบสี่ส่วนคุณโบเนี่ยสิบปี

โซเชียลต่างก็มีพยานยืนยันว่าแฟนสาวทั้งสองคนที่พี่ป๊อปคบเนี่ย
เขาคบมานานเปิดเผยทั้งคู่
แล้วจะเป็นไปได้หรือไม่ที่ฝ่ายหญิงจะไม่ระแคะระคายเรื่องนี้เลย
คือปกติผู้หญิงเซนต์แรงเป็นไปได้เหรอที่ผู้หญิงไม่รู้เลย
ซึ่งคนที่ออกตัวก่อนก็คือคุณโบ
ที่ได้โพสต์ว่าอย่าถามอะไรเธอตอนนี้เลย
เพราะตัวเองก็เพิ่งทราบพร้อมกับทุกคนเท่านั้นแหละค่ะ
ตลอดทั้งคืนเมื่อวานนี้ขาเผือกไม่ได้หลับไม่ได้นอน
คนค้นหาหลักฐานสัมภาษณ์เก่า
ครั้งเมื่อที่พี่ป๊อปเนี่ยโดนโจรขึ้นบ้านเมื่อปีก่อน
แต่คนที่เห็นในภาพเนี่ยคือคุณปลานะคุณ
ที่เขาบอกว่าเขากลัวแฟนเขาจะรู้ว่าราคากล้องเท่าไหร่

รวมไปถึงคอมเมนต์ต่อว่าดุดัน
บางอันเนี่ยโยงไปถึงเพื่อนซีอย่างพี่โอ๊ตปราโมท
ที่เคยมีข่าวแนวครบซ้อนหมดแพชชั่นไปอีกคนนึง

เขาบอกว่าเหนือพี่โอ๊ตปราโมทก็พี่ป๊อปปองกูลนี่แหละค่ะคุณ
ล่าสุดนะคะตีสี่ของวันนี้
ป๊อปคงฝืนอารมณ์ขมขื่นไม่ไหว

พร้อมกับแคปชั่นยอมรับความจริงว่า
ครบซ้อนจริงมานานถึงสิบปี
โบคือผู้หญิงที่ผมคบมาตลอดหลายปี

แต่ผมทำการคบซ้อนกับผู้หญิงอีกคนที่ผมคบมาก่อน
ผมสร้างปัญหาเหล่านี้ขึ้นมา

ผมจึงคุยกับโบเพื่อที่จะยุติปัญหาที่ผมสร้าง
และโบแนะนำให้โพสต์อธิบาย
เพื่อเขาจะได้ไม่ต้องอธิบายกับคนอื่นอีก

คือมันตรงอะนะแต่มันก็

แสดงว่าหลังจากงานแต่งก็ได้ไปคุยหลังไมค์กับคุณโบเหมือนกัน
ว่าเราจะแก้ปัญหาแบบนี้ยังไงต่อไป
สุดท้ายก็เลยต้องโพสต์แบบนี้ชี้แจงยาวแบบนี้
คือหลายคนก็สงสารคุณโบที่โดนครบซ้อนแบบเจตนามายาวนานถึงสิบปี
บางคนก็เห็นใจเจ้าสาวและครอบครัวที่เพิ่งจะแต่งงานคืนเดียวกลับเจอเรื่องแบบนี้
ชี้แจงว่าพี่ป๊อปได้มาขอโทษกับเธอเองที่ผ่านมาเธอไม่ได้รู้เรื่องที่พี่ป๊อปมีแฟนมาก่อน
ไม่เคยรู้เห็นเป็นใจกับการคบสามคน
ก่อนหน้านี้ใช้ชีวิตเหมือนคู่รักปกติไปบ้านของป๊อปปกติแต่ไม่เคยเจอแฟนของป๊อป
และขอยุติทุกเรื่องราวโบยังวอนขอให้ทุกคนหยุดการด่าทอป๊อปเพราะเธอก็บีบเค้นหัวใจเหลือเกิน
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐของเราก็ไม่รอช้าติดต่อไปยังประชาสัมพันธ์ของค่ายไวท์มิวสิกต้นสังกัดของพี่ป๊อปปองกูล
ซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าช็อกกับข่าวที่เกิดขึ้นเหมือนกันคุณ

ขอติดต่อเจ้าตัวให้ได้ก่อนซึ่งตามคิวงานที่ถ่ายเนี่ยทางค่ายดูไว้
และคาดว่ากองทัพนักข่าวเนี่ยต้องตามไปเอาคำตอบอย่างแน่นอน
คืองานแต่งเนี่ยเหมือนจะเรียบง่ายนะ
แต่ ตอนนี้มันไม่เรียบง่ายแล้วแหละเพราะว่ามันมีปัญหา รักสามเศร้าเราสามคน
งานมงคลขนาดนี้ทำไมเพื่อนไม่มีเลย
แต่ที่หลายคนตั้งข้อสังเกตก็คือเป็นไปได้หรือไม่ที่ฝ่ายหญิงจะไม่รู้
ที่คุณปลาจะไม่รู้จะไม่ระแคะระคายเรื่องนี้เลย
เพราะว่าเซนต์ผู้หญิงแรงและพี่ป๊อปกับคุณโบเนี่ย
เขาคบกันแบบเปิดตัวขนาดนี้เห็นในโซเชียลเยอะขนาดนี้นะคะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ทางด้านคุณโบเองเธอยืนยันว่าไม่รู้มาก่อน
ภาพที่โจรขึ้นบ้านที่เป็นคุณปาเนี่ยเธอก็ไม่ได้เอกใจไม่ได้สงสัยมาก่อนค่ะคุณ
เอาล่ะค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายเพราะเชื่อเหลือเกินว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครดีใจมีแต่คนเสียใจทั้งนั้นล่ะค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมเห็นใจฝ่ายหญิงด้วยนะคะ ถูกต้อง